คุณผู้ชมคะบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
ก้าวเข้าสู่ปีที่ห้าค่ะก็เลยได้เวลาฉลองกันนิดนึงนะคะ
เป็นเรื่องน่ายินดีจริงค่ะได้รับรางวัลนะคะ
เนธ เนธสอัยราเพรสอวอร์ด สองพันสิบแปด ค่ะ
สาขารางวัลรายการข่าวสร้างสรรค์แห่งปีนะคะ
งานนี้ค่ะก็มีพี่แจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงนะคะ
แล้วก็พิธีกรไปร่วมรับรางวัลด้วยค่ะ
และในงานเดียวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ได้เจอกับพี่หน่องอรุโนชาด้วยนะคะ
ที่ขอมาเคลียร์ใจค่ะว่าละครบุภเพสันนิวาสเวอร์ชั่นตัดใหม่นะคะสาว
วันจบ บริษัทตัวเองนั้นไม่ได้เป็นคนตัดต่อค่ะ

แล้วก็กับกระแสข่าวที่คุณรอมแพงนะคะ
เจ้าของบทประพันธ์บอกว่าอาจจะได้ดูละครพรมลิขิตอีก ห้า ปีนะคะ
งานนี้จะต้องรอบุภเพภาคสองยาวขนาดนั้นหรือเปล่า

คิดว่าไม่น่าจะนานขนาดนั้นกลัวกลัวพี่หมื่นกลัวพี่หมื่นจะรอนานไป
ผลพันธ์น่าจะเสร็จที่ปีหกหนึ่งค่ะ
อาบุรพันธ์น่าจะคุยกับคุณรอมแพงก็ปีหก

แล้วก็การเตรียมงานทั้งหมดอยู่ที่บทอย่างเดียว
ก็คิดว่ามีเพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากทางท่านรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม
เราก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่านค่ะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะคะในรางวัลนี้นะคะ
ก็ขอสัญญาค่ะว่าจะดำเนินรายการนะคะในเชิงสร้างสรรค์แบบนี้ต่อไปนะคะต้องขอ
รวมไปถึงข่าวบันเทิงก็ยังแซ่บครบรถเหมือนเดิม
โซโลแกนของเราแซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิงนะคะ ใช่ค่ะ